แต่ว่ายังมีเรื่องราวสนุกอีกเพียบเลย
สำหรับในช่วงนี้แนะนำกันหน่อยนะครับ

หรือบางโรงเรียนก็เริ่มเปิดการเรียนการสอนแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นนักรงนักเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชาย

ใช่ปิดเทอมไว้ผมยาวกันมาแล้วใช่ไหม
ได้เวลาตัดผมแล้วจ้า

เป็นร้านตัดผมที่มีชื่อร้านว่าร้านกัดซ้อ

มันจะตัดดีไหมคะคุณ นั่นน่ะสิ
ช่วงอากาศร้อนแบบนี้นะคะ หลายคนหาวิธีคลายร้อนด้วยการไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ
แต่การตัดผมก็เป็นวิธีการคลายร้อนอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ค่ะมีลูกค้ารอตัดผมที่ร้านกันเพียบเลย
แล้วเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านคำว่ากัดเซาะมีที่มาที่ไปและความหมายว่ายังไงค่ะ
พอเปิดประตูเข้ามาก็พบว่ามีลูกค้านั่งรอตัดผมกันเต็มร้านเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเด็กและวัยรุ่น
ซ้อแปลว่าตัดผมเป็นภาษาพูดของชาวสุรินทร์
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายบุญธรรมจินวิเศษ
หรือช่างกรมอายุ สี่สิบเก้า ปี
เมื่อช่างกรมตัดสินใจมาประกอบอาชีพนี้อย่างจริงจัง
จึงนำชื่อที่มีเอกลักษณ์แบบนี้ไปตั้งเป็นชื่อร้านมาประมาณ สี่ ปีแล้วค่ะ
แต่มีปัญหาเรื่องการเช่าร้านและหุ้นส่วน
หันมาเปิดร้านตัดผมเพราะเคยเรียนมาทางด้านนี้
ประกอบกับมีความชื่นชอบในการตัดและออกแบบทรงผมใหม่
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ร้านขาประจำเป็นเด็กและวัยรุ่นค่ะ
มีปัญหาเรื่องที่ครับเพราะว่าที่หายากที่ขายของ

แล้วก็ เคยเรียนมาก็ เลยมาตัด เป็นจริงจัง

อย่างอย่างเราเคยตัดเห็นทรงคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ คิดได้
เป็นเพราะเราเคยตัดตัดชอบตัดแบบนี้มาก่อน

มีแต่เด็กนักเรียนจนถึงวัยรุ่นนะครับวัยทำงาน
ช่างกรมบอกว่าตอนนี้เพิ่งปรับราคาการให้บริการของผู้ใหญ่
จากเดิม แปดสิบ บาท ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาท
แต่ยังมีลูกค้าเข้าร้านไม่ลดลง
ลูกค้าส่วนใหญ่จะบอกกันปากต่อปาก
ไม่มีลูกค้าขาจรเพราะทำเลร้านค่อนข้างอยู่ในซอยลึก
ส่วนจุดขายที่ทำให้ลูกค้าติดใจและไว้วางใจในตัวของช่างกรม
คือการตัดให้ละเอียดและใส่ใจ เน้นการให้บริการที่ดีกับลูกค้าค่ะ
เคล็ดลับวิธีการตัดผมให้เด็กน้อยหลับได้แบบนี้
ช่างกลมบอกว่าต้องอาศัยความใจเย็นและใช้สมาธิ
ก่อนตัดต้องปล่อยให้เด็กวิ่งเล่นและให้คุ้นชินกับสถานที่ก่อน
บางคนขอดูการ์ตูนเรื่องโปรดแต่ดูแล้วก็หลับอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ให้เขาอยู่ชินก่อน คุยก่อน
แต่ว่าพ่อแม่ไม่ต้องไม่ต้องบังคับให้เขาชิน
แล้วก็ชินกับช่างแล้วก็เปิดการ์ตูน
ตลอดระยะเวลาสี่ปีที่หันมาเปิดร้านอย่างจริง
จังทำให้ช่างกรมสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ และตั้งใจว่าจะเพิ่มโต๊ะเป็น ห้า โต๊ะ เพื่อรองรับลูกค้าได้มากขึ้น ช่างกรมยอมรับว่าการเป็นคนใจเย็นทำให้ตัวเองมีสมาธิในการทำงาน เพราะแต่ละวันต้องเจอกับเด็กหลายคน การเป็นคนใจเย็นทำให้เด็กเข้าหามากขึ้น และการเคยล้มมาแล้วหนึ่งครั้งทำให้สามารถเรียนรู้วิ
ธีการรับมือกับอุปสรรคได้ดีขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ขอมอบเงินสนับสนุนค่ะ แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆ
ให้กับพี่กรมเจ้าของร้านกัดเซาะนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการประกอบอาชีพด้วยค่ะ

หลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะ เคลียร์ค่ะเคลียร์โอเคขอบคุณค่ะ ส่วน
ช่วงนี้มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับจะพาไปที่จังหวัดน่าน
ไปดูการแกะสลักพระไม้โบราณ
เขาบอกว่าสวยสดงดงามมากและแถมยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ
พาไปที่นี่แหละครับที่บริเวณวัดมหาโพตำบลในเวียง
ถีพื้นบ้านน่านครับมีการนำศิลปะการแกะสลักพระไม้
หรือว่าพระเจ้าไม้มานั่งแกะสลักกันให้ชมกันแบบเห็นเลยครับ
มีเด็กเยาวชนมาร่วมเรียนรู้ด้วยนะครับ
ไม้ที่ใช้ในการแกะสลักครับเป็นพระพุทธรูป
นิยมใช้ไม้ที่ถือกันว่าเป็นไม้มงคลครับ
เช่นไม้หนุนหรือว่าไม้ขนุนนี่แหละครับ
นอกจากนี้ก็มีไม้ทันที่เป็นพุษานะครับไม้ต้นพุษา
แล้วก็มีไม้รักไม้ทึงหรือว่าไม้พลวง
แล้วก็จะมีไม้สาไม้ส้มสุกแล้วก็ไม้จันทร์แล้วก็ไม้เท้าเสรี
ซึ่งเป็นไม้ที่ใช้ค้ำต้นโพและก็ไม้สักครับ
ซึ่งเจ้าไม้พวกนี้นะครับเป็น ไม้ที่ไม่แข็งจนเกินไป ค่ะ
แล้วก็มีลายไม้ที่สวยงามครับสามารถแกะลายต่างได้ง่าย
ที่สำคัญครับไม้ที่นำมาเนี่ยทำการแกะสลักจะต้องไม่มีตำหนินะครับ
เพราะว่าหากมีตำหนิจะทำให้งานชิ้นนั้นขาดความสวยงามไป
ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะนิยมเป็นไม้ขนุนครับ
เขาบอกว่าความหมายมันดี เพราะว่าเป็นการค้ำจุนเกื้อหนุนมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนตามชื่อของไม้นั่นเองครับใช่ใช่ ค่ะ
เรื่องนี้นะครับพระประหลัดมงคลสิริมังคโล

แกะสลักไม้นั้นเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อน

เมื่อทำงานไปไร่ไปสวนกลับมาแล้ว

แกะสลักพระไม้เพื่อถวายวัดหรือว่าเก็บบูชา
จะได้ไม่ไปแวะไปที่อื่นหรือไปทำสิ่งอื่นที่ไม่ดี
นี่ไงคุณชนะคุณต้องหัดแกะสลักพระไม้แล้ว

ใช่ทำงานเสร็จกลับบ้านต้องนั่งแกะสลักได้แล้วค่ะ

แหล่งเรียนรู้การแกะสลักพระไม้นั้นนะครับ
ก็มีที่บ้านมหาโพบ้านแสงดาวและบ้านสวนหอมครับ
เป็นไม้ขนุนหรือว่าไม้มงคลต่างเพื่อที่จะนำมาแกะสลักนี่แหละครับ
ซึ่งก็นำไม้มาให้กับทางวัดแกะสลักให้ได้
แล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดแล้วก็ยังเป็นการเป็นเรื่องของจิตศรัทธา
อันนี้เป็นเรื่องของการใช้ไม้มาแกะสลักใช่ไหมคะ
ส่วนอีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นการใช้เศษไม้นี่แหละค่ะ
มาสร้างรายได้ประดิษฐ์ของ
แต่ว่าใช้งานได้อย่างแน่นอนค่ะ
มีมดเต่าแมงมุมแมงปอปลาแล้วก็สัตว์อื่นอีกมากมาย

ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของนายสวัสดีศรียพันธ์
หรือว่าลุงดีไอเดียวัยเจ็ดสิบสามปี
อดีตข้าราชการกรมทางหลวงค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
หลังจากเกษียณก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงที่บ้านเกิด
ในอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
โดยอาศัยอยู่ที่บ้านน้องสาวค่ะ
คุณลุงดีบอกว่าส่วนตัวแล้วชอบแล้วก็รักงานศิลปะ
และไม่อยากให้ใครทำลายสิ่งแวดล้อม
จึงเกิดไอเดียในการเก็บวัสดุที่ถูกทิ้งคว่าง
อย่างเศษไม้แล้วก็กะลามะพร้าว
ซึ่งวัสดุเหล่านี้หาได้ง่ายจากบริเวณชายทะเลค่ะ

รักเนาะจริงแล้วหาได้ง่ายจากบริเวณชายทะเล
แล้วก็บริเวณหมู่บ้านนะคะนำไปประดิษฐ์เป็นงานหัตถกรรม
ทำชิ้นงานในรูปแบบต่างขายในหมู่บ้านเลี้ยงชีพตัวเอง
โดยทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนตอนนี้ก็ประมาณ สิบสาม เกือบ สิบสี่ ปีแล้ว
มาจากความรักศิลปะครับผม รักศิลปะ
ถึงที่ของที่ว่าเลือชายอะไร
อะไรเลยกับผมอยู่แต่เนี้ยศิลปะนี้อย่างเดียวที่ผมทำมา ไม่เรียนแบบ
ใช่แล้วคุณลุงดียังบอกอีกด้วยนะคะว่าวัสดุที่นำมาประดิษฐ์เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่าย
สิ่งเดียวที่ต้องลงทุนก็คือการซื้อกาว ยี่สิบ บาทเท่านั้น บวกกับ
บวกกับไอเดียไงไอเดียนี่แหละที่ตีมูลค่าไม่ได้ประเมินราคาไม่ได้นะคะ
ส่วนราคาขายก็เริ่มต้นตั้งแต่ชิ้นละสิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ทำให้คุณลุงดีภาคภูมิใจมากที่มีคนเห็นคุณค่าในสิ่งประดิษฐ์ของตัวเอง
และยังมีนายทุนเคยติดต่อซื้อโมบายห้าร้อยชุดนะเพื่อนำไปขายที่กรุงเทพมหานครด้วย
ขณะในพื้นที่เองค่ะก็มีลูกค้าจำนวนมากให้ความสนใจช่วยอุดหนุนจนขายหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วเลย
โอ้โหใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็สนใจลองไปเยี่ยมชมร้านของคุณลุงนะแล้วก็ติดไม้ติดมือมาสักชิ้นสองชิ้น ถูกต้อง
ฉันชอบมากจริงที่คุณลุงบอกว่าลงทุนแค่กาวยี่สิบบาทแต่ว่าสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ก็คือไอเดีย
พวกนี้แหละที่มันลอกเรียนแบบกันไม่ได้
ช่วงนี้ครับเดี๋ยวมาตอบคำถามคุณผู้ชมจากในไลน์กันหน่อย

พอได้เห็นช่วงของตลอดกินของเราแล้วเนี่ยอยากจะไปกันเลยใช่ไหม

เราก็อยากไปนะคะสำหรับสวนผลไม้ที่เปิดให้ทานเป็นแบบบุฟเฟ่ในจังหวัดระยองจริงๆแล้วก็มีหลายๆที่เหมือนกัน
แต่ว่าที่เราพาคุณผู้ชมไปก็คือสวนสุพัทราแลนด์นั่นเองนะคะ
ใครที่อยากจะไปลองชิมก็ลองหาข้อมูลกันดูได้

แต่ว่าเชื่อว่าตอนนี้ยังคงมีให้ติดตาม มีแน่นอนช่วงนี้ผลไม้ออกดอก
ออกผลกันนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชม
ท่านอื่นนะครับที่ไลน์มาพูดคุยกับเรา
รวมไปถึงที่แหมพูดเรื่องของเจ้าอะไรนะ
ไข่ผำว่าเป็นแกงอร่อยรสชาติเป็นยังไง
แล้วก็ขอบคุณที่ส่งมาทักทายว่ากำลังติดตามชมรายการเราด้วย
เป็นกำลังใจที่ดีมากขอบคุณมากจริง
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ